เรามาดูตามจังหวัดต่างกันบ้างนะครับ
จังหวัดต่างเขาก็มีการรายงานยอดผู้ติดเชื้อ
รายใหม่ประจำจังหวัดนะครับ
รายงานกันทุกวันเหมือนกันนะครับ
ผมสนใจไปที่อุดรธานี
เพราะอุดรธานีเขาก็เข้มเหมือนกันในการเฝ้าระวังโควิดสิบเก้า
โดยเฉพาะภายในโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
เพราะว่ามีบุคลากรที่ไปติดเชื้อจากสถานบันเทิง
แล้วอาจจะแพร่เชื้อในโรงพยาบาลได้
เขามีการกักตัวบุคลากรถึง๑๐๐คนนะครับ
เป็น สิบเจ็ด คนที่มีความเสี่ยงสูง
แล้วก็นอกนั้นเป็นเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำ
แล้วก็คุณหมอท่านนี้ผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้
คุณเห็นใช่ไหมครับแพทย์หญิงฤทัยวัฒนวินิต
มนวยการโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ซึ่งท่านจะออกมาแถลงข่าวทุกวันเลย
เกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่ของอุดรธานี
และการรักษาผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
รวมถึงการเฝ้าระวังนะครับ
แต่ปรากฏว่าตั้งแต่สองวันก่อนรวมถึงเมื่อวานนี้
คุณหมอฤทัยวัฒนวินิตผอโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเนี่ย

แม้กระทั่งทางผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่านเป็นประธานในการแถลงนั่งหัวโต๊ะ

แล้วก็มีธรรมดาต้องเป็นคุณหมอฤทัยมานั่งแถลง
แต่ปรากฏว่าเมื่อวันก่อนไม่มี
นะครับก็จะเป็นตัวแทนของทางโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ก็คือนายแพทย์อัครวัฒน์รัตนวงภัยบูล
เป็นอายุระแพทย์ของโรงพยาบาลมาแถลงแทน

มีข่าวลือว่าคุณหมอฤทัยผอติดโควิดด้วยหรือเปล่านะครับ
ทีนี้คุณหมออัครวัฒน์ก็เปิดเผยออกมาแบบนี้นะครับ
ยืนยันว่าโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
มีบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แยกเป็นแพทย์สามรายพยาบาลสามราย
และผู้ดูแลผู้ป่วยหนึ่งรายรวมถึงแม่บ้านอีกหนึ่งราย
และผอติดโควิดสิบเก้าแล้ว
คือแพทย์หญิงฤทัยวัฒนวินิตผู้มนวยการโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี

โดยคุณหมออัครวัฒน์บอกว่าท่านผอท่านมีโอกาสติดเชื้อ

เนื่องจากอาการเริ่มต้นของท่านคือมีเสมหะคุณ
และทีนี้ได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ผลตรวจยืนยันว่ามีเชื้อโควิด สิบเก้า
และตอนนี้นะครับทางผู้มนวยการโรงพยาบาล
ทางแพทย์หญิงฤทัยก็รับการรักษาตัวตามมาตรฐานแล้ว
ถือว่าอาการของผอท่านยังเบาอยู่นะครับ
ส่วนนี้การตั้งโต๊ะแถลงภาพรวมของสถานการณ์
ในจังหวัดนะครับทางผู้ว่าสยามสิริมงคล
ผู้ว่าอุดรก็บอกว่าทางจังหวัดมีผู้ติดเชื้อเพิ่มสิบหกราย
สะสมทั้งจังหวัด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ราย
ส่วนผู้ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
แต่อาการไม่รุนแรงมีการให้ออกซิเจน

และมีผู้มีอาการทางปอดเพิ่มขึ้นอีกสองรายนะครับ
รวมถึงเตรียมจะย้ายผู้ป่วย ยี่สิบเจ็ด รายไปโรงพยาบาลสนาม
หอพักของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานีด้วยนะครับ
เพราะว่าอาการดีขึ้นแล้วนะฮะทีนี้ส่งกำลังใจนะคุณนะให้บุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะท่านผอของโรงพยาบาลศูนย์อุด
เราไปดูการรายงานตัวเลขของชนบุรีกันหน่อย
ชนบุรีทางสสจจังหวัด
ระบุว่าวันนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน

และเป็นผู้ติดเชื้อจากสถานประกอบการ

ผู้สัมผัสและบุคคลในครอบครัวของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า

ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีก ยี่สิบ รายนะครับ
ขณะนี้มีการประบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่

แล้วก็แพร่ระบาดไปอย่างรวดเร็วในพื้นที่จังหวัดต่าง
รวมถึงชนบุรีด้วยนะครับ
แล้วก็แพร่เชื้อไปยังผู้สัมผัสใกล้ชิด
ระบาดส่วนใหญ่ของชมบุรียังอยู่ในกลุ่มสารบันเทิง
คลัสเตอร์สารบันเทิงของอำเภอเมือง

ซึ่งถือว่าเป็นสารบันเทิงในพื้นที่นะครับ
ก็มีส่วนที่เป็นผู้สัมผัสและบุคคลในครอบครัวหลังสงกรานด้วย
อาจจะมีการนำเชื้อเข้าไปแพร่ในสถานที่ทำงาน

ทางจังหวัดก็ต้องย้ำเรื่องของมาตรการในการอยู่ห่างกันนะครับ

ทีนี้จากชนบุรีค่ะคุณผู้ชมดูตลาดกลางกุ้งที่อายุทยาหน่อยนะคะ
หลังจากที่มีการไปตรวจเชิงรุกที่ตลาดกลางเพื่อการเกษตร
ตลาดกลางกุ้งเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
มีผู้ติดโควิดเพิ่มอีกหกรายนะคะ
โดยเรื่องนี้เนี่ยทางพ่อเมืองค่ะ
ผู้ว่าพานุวัฒน์ ผู้ว่าพานุแย้มศรี
ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
บอกว่าตลาดกุ้งมีความเสี่ยงหลายอย่างเลย

จังหวัดเองก็เลยต้องสั่งปิดตลาดกุ้งเจ็ดวัน
เริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะยี่สิบเอ็ดเมษายน

ลงพื้นที่ไปตรวจประเมินตามหลักเกณฑ์
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปตรวจประเมินแล้วเนี่ยนะคะ
หากทางร้านภายในตลาดกุ้งทั้งหมดเนี่ย
ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ต่างได้
จะอนุญาตให้เปิดได้ตามปกติ
แล้วก็จะมีการตรวจเชิงรุกครั้งที่สอง
ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนวันศุกร์นี้นะคะ

ส่วนโรงพยาบาลสนามที่อยุธยาค่ะ
จะเปิดอย่างเป็นทางการวันนี้เนี่ยนะคะ
โดยเปิดหอพัก เป็นหอพักที่ห้า
ของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนครศรีอยุธยา
ส่วนแห่งแรกเนี่ยทางจังหวัดก็เปิดใช้หอที่หกไปแล้ว
ตอนนี้ได้เตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของที่นอน
เครื่องนอนชั้นวางของเรียบร้อยแล้ว
นี่คือโรงพยาบาลสนามของที่อายุทยานะคะ
ครับไปดูที่ปฐุมธานีนะครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ยังเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
โดยพบผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวัง
และระบบบริการจำนวน ห้าสิบสอง ราย
ทำให้ตอนนี้มีผู้ป่วยยืนยันสะสมในพื้นที่ปฐุม หนึ่งพันสิบเอ็ด รายนะครับ
ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานี
ก็ขอให้ประชาชนที่เดินทางไปสถานที่ที่ได้รับการ แจ้งเตือน
เฝ้าระวังสังเกตอาการของตนเอง
หากมีอาการไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอจมูกไม่ได้กลิ่น
ลิ้นไม่รับรสตาแดงหรือว่าผื่นคัน

และตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าในโรงพยาบาลทันทีนะครับ
ไปที่บุรีรำนะครับกรณีคลัสเตอร์เด็กเสิร์ฟ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าจากผับแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ
แล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลประโคนชัย
เมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
แล้วก็ทางญาติกับเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกัน
ในการประกอบพิธีชาปนกิจอย่างรวดเร็ว
ตอนนี้นะครับพบว่าจากผู้ติดเชื้อที่เสียชีวิตรายนี้
มีการตรวจพบว่าภรรยาของผู้เสียชีวิต

ทางผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำตอนนี้

ตำบลปังกูอำเภอประโคนชัย

คลัสเตอร์ของเด็กเสิร์ฟรายนี้ที่เสียชีวิตไปนะครับ
โดยให้มีการส่งข้าวสารอาหารแห้งให้กับชาวบ้าน
ที่ถูกปิดล้อมไว้ทั้งหมด สามสิบห้า ครอบครัว
ก็คือเหมือนเป็นการล็อกดาวน์ เฉพาะพื้นที่ชุมชนเลยนะฮะล่าสุดนะครับนายอำเภอประโคนชัยนะครับนายอำเภอบุญเต็มกัลยาพานิชได้นำอาหารและก็สิ่งของเครื่องใช้จำเป็นไป ค่ะ
ที่ไม่สามารถออกมาทำงานได้และจากการตรวจหาเชื้อ
จากชาวบ้านทั้งหมดสองครั้งได้รับการยืนยันนะครับว่า
มีผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มอีกสามรายในหมู่บ้าน
คลัสเตอร์ของผู้เสียชีวิตนี่แหละนะครับ
รวมจากคลัสเตอร์นี้นะฮะทำให้มีผู้ติดเชื้อแล้ว
ในชุมชนหมู่บ้านจำนวนห้าราย
ทีนี้ครับก็ต้องมีการตรวจเข้มอีก
กว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติ
คือถามว่าชาวบ้านเขาเต็มใจ
ในการที่จะให้ล็อกดาวน์พื้นที่ตรงนี้ไหม
ชาวบ้านก็บอกก็ดีเพื่อเป็นความปลอดภัย
ไม่ให้เชื้อเข้ามาในชุมชนอีก
แล้วก็ไม่ให้เชื้อในชุมชนแพร่ออกไปข้างนอกด้วย